แก๊งคอลเซนเตอร์มันไม่หยุดเลยนะครับทำงานทุกวันอารวาสทุกวัน
คราวนี้มันโทรมาหาทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
เอาอย่างนี้นะครับคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกเดินทางไปนะครับ
ทางเรามีนโยบายทำการช่วยเหลือคุณลูกค้าอยู่นะครับ ครับผม
เนื่องจากคุณลูกค้าไม่สะดวกเดินทางเนอะทางเราสามารถโอนสาย
กำลังหาตัวเลยนะคะ แล้วมาจังหวะดีด้วยใช่ไหม อืม ค่ะ เออ ดีดีดี ฮะ

มีบวกมีวงเล็บมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
ทีมงานคนหนึ่งนะครับก็มามุกเดิมติดต่อจากสำนักงานปริศนีย์ไทย
สำนักงานใหญ่บอกชื่อคนโทรแจ้งที่ตั้งของสำนักงาน
แล้วก็บอกว่ามีพัสดุตกค้างอยู่ปลายทาง

ชื่อนายสมชายแซ่ลี
เป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินข้ามชาตินะ

แนะนำเดี๋ยวผมจะโอนสายไปหาตำรวจให้

คุยแล้วก็บอกเอาโอนสายเลยพี่โอนสายเลย
มิจฉาชีพโอนปั๊บผู้ชายคนรับ
ผมตำรวจสภแหลมชะบัง
ผมขอแอดไลน์หน่อยได้ไหมอยากจะเปิดกล้องคุยนี่นะฮะนะครับ

แก๊งดังกล่าวส่งไอดีไลน์ให้ครับ
พอแอดไปหามันขึ้นโลโก้โรงพักนี่ครับ

คือใช้งานหลายครั้งแล้วนะคะไอโลโก้นี้
อ่านะ เอามิจฉาชีพนะฮะก็รับไลน์รับไลน์บอกเป็นคนเสนอด้วย
เดี๋ยวผมโทรกลับมาอ้าวโทรคุยกันว่ายังไงบ้างเนี่ย

สวัสดีครับผู้กอง

ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้กอง

เป็นเวลาประมาณห้านาทีแล้วนะฮะ

จากแถว แถวปอยเปตหรือแถวแถวพม่านะฮะ อืม
ยินดีนะฮะรู้สึกยินดีมากเลยนะครับ
เฮ้ยทีม งานทีมข่าวของเราก็แหมนะ

ว่าหน้าคุณผู้กองเนี่ยปรากฏอยู่ท่ามกลางทีมข่าว

คือโทรเข้ามากลางวงประชุมเลย

มิจฉาชีพมันสวมบทตำรวจเออ

นี่แหละครับพูดคุยกับทีมงานอยู่หลายนาทีนะครับ

ไม่ใช่เสนอขอเสนอจะให้ความช่วยเหลือ
จะกลับบ้านไหมอยู่ตรงปลอยเป็ดหรืออยู่ตรงไหน

นี่อย่างไรก็ตามแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ชุดนี้นะครับ
น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่หลอกนักธุรกิจสาว
แล้วได้เงินไปสี่ล้านบาทช่วงก่อนหน้านี้ครับ
จากสวมรอยเป็นตำรวจคนเดียวกันนี่แหละ
ใช้มุกเดิมนะฮะวิธีการเดิม
ชื่อสมชายแซ่ลีคนเดิมนะครับ
แล้วก็มีโลโก้โรงพักแหลมชะบังด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมครับดูข่าวเย็นไทยรัฐแล้ว
เห็นแบบนี้แล้วนะครับต้องไม่ตกเป็นเหยื่อนะนะฮะ
อ้าวญาติใครเห็นแล้วเนี่ยเต็มเลย
ผู้กองคะ ถ้าอยากกลับบ้านก็บอกนะคะ ให้ ไอ ดี ไลน์อีกทีนึงแล้วกัน ครับ
เราขึ้นโลโก้แบบนี้นี่หลายรายแล้วนะคะที่โผล่มาแบบนี้นะคะ ครับ